สวัสดีค่ะใครก็ได้ห้ามทีนะคะสวัสดียังต้องเต้นเลย
ห้ามตัวเองก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวในวันเอดส์โลกค่ะ
การท่องเที่ยวในช่วงกลางคืนเนี่ยดูแลตัวเองท่องเที่ยวให้ปลอดภัยด้วยนะคะ
นอกจากจะเรื่องของโรคภัยต่างแล้วเรื่องของสุขภาพก็ต้องดูแลด้วย
เพราะช่วงนี้ ลมเย็นเย็นกำลังจะเข้ามาแล้วแต่ยังไม่ถึงกรุงเทพค่ะ
แต่ทางตอนบนของประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ
หลังจากที่ลมหนาวพัดเข้ามาแบบนี้เมื่อวานนี้เขาก็พัดเอากลุ่มฝนมาจากประเทศเวียดนามขยับเข้ามาใกล้ๆเป็นลาวและขยับเข้ามาอีกก็เป็นประเทศไทยทำให้วันนี้ทางตอนบนของประเทศจะยังคงมีฝนนะคะแต่ถือว่าเป็นฝนที่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ค่ะเน้นๆที่ภาคเหนือและฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะคะแบบนี้ตรงนี้นะคะและหลังจากนั้นช่วงบ่ายๆค่ะเริ่มมีฝนที่ภาคใต้เพราะว่าลมหนาวพอเขาแรงขึ้น
ดันความชื้นจากอ่าวไทยขึ้นมาเป็นฝนในภาคใต้ไงคะเน้นๆที่ภาคใต้ตอนล่างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะฝนจะหนักหน่อยก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าภาคใต้ฝนตกสะสมมาหลายสัปดาห์แล้วค่ะ ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะอันดามันเห็นไหมไม่น่าห่วงเลยค่ะแต่จุดที่น่าห่วงคือตรงนี้ตรงนี้ค่ะอ่าวไทยตอนล่างแถวแถวยะลายะลาและนราธิวาสจุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเลยนะส่วนเรื่องของอุณห
มิพอความหนาวเย็นเข้ามาจาก สองสาม วันที่แล้วช่วงกลางวันอาจจะร้อนร้อนมากร้อนมายนะคะเกือบสี่สิบองศาเซลเซียสณวันนี้อุณหภูมิไม่เกินสามสิบห้าองศาเซลเซียสโดยเฉพาะช่วงเย็นๆค่ะอากาศเย็นสบายขึ้นอย่างชัดเจนอากาศเย็นสบายแบบนี้ใครๆก็บอกว่าไปเที่ยวแน่นอนค่ะนี่คือช่วงไฮซีซั่นไปเที่ยวต่อเนื่องกันเล
หนาวที่จังหวัดเลียบกลุ่มลำน้ำโขงต่างๆ นี่คืออำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ทะเลหมอกสวยจังเลยอะค่ะ ปุยหนาๆ นี่คือภูหนองนะคะ ในตำบลบ้านม่วง ช่วงนี้อากาศประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงเช้าก็จะเย็นลงไปอีกนะ ทะเลหมอกบนลำน้ำโขงสวยจริงๆเลยค่ะ
ส้มบางมดสีทองเขาบอกว่าทั้งหอมทั้งหวาน
ไปกันที่สวนส้มบ้านใหม่ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกไม่ผิดหวังแน่นอน
เขาปลูกไว้เป็นร้อยไร่ค่ะเปิดให้นักท่องเที่ยวไปชิมไปช็อปแบบบุฟเฟ่
ถูกมากอะคนละยี่สิบบาทนะคะ
ยืนเก็บกินใต้ต้นก็ได้ซื้อกลับบ้านก็ได้ค่ะตามสะดวกเลยแต่ว่ายี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะ